เพราะว่าภาพที่เราจะให้คุณผู้ชมดูต่อจากนี้
มันแซ่บอะไรเบอร์นี้ล่ะแม่
ไปดูจ้าขยายหน่อยสิ

สับปะรดเลยค่ะดูแต่หมวกค่ะ

นี่คุณมัมพลอยค่ะชีคัมแบ็คแล้วจ้ะ

คือยืนหนึ่งก็คือยืนคนเดียวถ่ายคนเดียว

ยืนหนึ่งเลยคือช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างเย็นนะพี่แจ๊กกะรีนเนาะ

โอ้โห ฮอตมากร้อนมาก

ในต่างจังหวงจังหวัดอะไรเลย

ภาพอะไรแบบนี้เนี่ยเห็นแบบนี้โอ้
ว้าวนะว้าวมากจริงค่ะ

ดูนะชุดว่ายน้ำเนี่ยสีขาวขาว

เอาจริงถ้าไม่เป๊ะจริงเอาไม่อยู่นะ

เกือบถึงเอวเนี่ยค่ะโพสต์มาปั้ง
เดียวสดร้อนเมื่อเช้านี้

เห็นแล้วมันกดที่จะอดที่จะกดไลค์ไม่ได้ต้องบอกอย่างนี้มันแอบ
แต่มันแอบขัดใจอะพี่แจ๊กกะลีน
มันขัดใจสับปะรดแครอทอะไรเนี่ย

เอานะทานน้ำผลไม้สุขภาพจะได้แข็งแรง

ดิฉันก็ว่าอยู่นี่ขนาดเป็นผู้หญิงยังขัดใจ
กล้าผลไม้เนี่ยเอาออกหน่อยได้ไหมจ๊ะแม่จ๋า
อีกอย่างหนึ่งอยากจะอ้อนวอนขอคุณมัมว่า

เขาก็เลยจัดมาเป็นคลิปวิดีโอแบบน่ารัก
สายก้นตะมุตะมิอาเอาสิโอ้โห
เฮ้ยอันนี้แซ่บนะไม่ได้ยืนหนึ่งยืนกันหลายคน
แต่บอกเลยว่าแซ่บจริงอะไรจริงจ้ะแม่จ้ะ
เห็นแล้วยายโน๊ตคือผู้จัดการที่ยืนด้านหน้า

เออก็หนีไปเป็นแก๊งไง

เพแล้ววนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีก

รอดูนะคะปีหน้าฟ้าใหม่โอ้ คุณจะทำเหรอ?
ไม่ใช่หมายถึงว่ามัมพลอยอาจจะมีโปรเจกต์ปั๊วปังก็ได้นะ